คุณผู้ชมครับจากกล้วยที่หายไป
ตามสวนของชาวบ้านของพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ตอนนี้ตำรวจราชบุรีสามารถจับโจรขโมยกล้วยได้แล้ว
เป็นนุ่มช่างสีฉวยโอกาสขณะกล้วยราคาแพงเนี่ย
ตระเวนไปตามสวนต่างตัดมาเลย
ไม่ใช่เป็นหวีตัดมาทั้งเครือใหญ่อย่างนั้นเลย
หนึ่งเครือมีหลายหวีขายได้หลายบาท
ไปดูเรื่องของการจับโจรรายนี้หน่อยฮะ
ทำไมไม่ทำช่างสีเป็นช่างสีดี

นายนบพรมัชมีอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตรวจดอนกระเบื้องและฝ่ายปกครองจับกลุ่มได้พร้อมของกลางกล้วยน้ำว้าเครือใหญ่
ที่เห็นนั่นไม่ใช่พันธุ์พิเศษอะไรแต่เป็นเพราะว่านายนพพรนำไปพ่นสีแดงก่อน
ซุกซ่อนในถุงปุ๋ยนะครับสืบเนื่องจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจและฝ่ายปกครองออกตรวจพื้นที่มาถึงบริเวณหลังเมน
จันทารามหมู่สิบตำบลหนองอ้ออำเภอบ้านโป่ง
พบผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาท่าทางมีพิรุษ
แล้วก็หน้ารถพบกล้วยน้ำว้าเครือใหญ่พ่นสีแดงซุกในถุงปุ๋ยจึงขอตรวจสอบ
แต่ผู้ต้องหาพยายามหลบหนีก่อนจะตามจับกลุ่มตัวได้
นายนพรรับสาภาพว่ามีอาชีพรับจ้างพ่นสีรถยนต์
พักหลังงานน้อยเลยนะก็ไม่รู้จะหาเงินหารายได้ยังไงดี
ก็เลยออกไปตระเวนตามสวนของชาวบ้านของเกษตรกรปลูกกล้วยนะ
เห็นกล้วยโตหวีใหญ่เครือใหญ่แบบนี้

ลูกสมบูรณ์พร้อมจำหน่ายเลย
ก็เลยตัดมาจำหน่ายขายหวีละสิบบาทให้กับร้านขายกล้วยทอด
โอ้โหหวีละสิบบาทเองเหรอเขาขายกันในตลาดหวีละสามสิบบาทขึ้นไปนะคะ
อนะฮะแต่ว่าทำมาแล้วกว่าหนึ่งปีไงคุณ
กล้วยที่หายไปที่ชาวบ้านร้องมาก่อนหน้านี้

เออนะครับบางพื้นที่ชาวบ้านก็ทำสัญลักษณ์ไว้เลย

ปรากฏว่าก็ยังถูกตัดไปขายอีกนะครับ
เพราะว่าปลอกแล้วก็ทิ้งเปลือกไปก็ไม่เห็นแล้วนะ
เออนะฮะจับได้แล้วนะฮะที่ราชบุรีนะครับ